ใต้ประชามติหลังจากที่รู้ผลอย่างไม่เป็นทางการนะคะ
ว่าคนส่วนใหญ่ก็เลือกที่จะรับร่างรัฐธรรมนูล
แล้วก็เลือกที่จะเห็นชอบกับคำถามพ่วง
มีคุณนิพิษอินทรสมบัติมีคุณจตุพรพรมพันธ์

ใครได้ดูเมื่อวานนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าคำถามตรงและแรงมาก

ไปฟังกันเลยย้อนให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ตัวเลขที่ออกมาเนี่ยมันจะสะท้อนไปถึงการเลือกตั้งไหม
ผมเองก็มองเห็นว่าถ้าดูปรากฏการณ์พม่าเนี่ย
พม่าเนี่ยตอนทำประชามติเนี่ยเสียงผ่านประชามติเก้าสิบ
ตอนปี ห้าสิบ ในประเทศไทยเนี่ย สิบ สิบ สิบล้านเศษกับ สิบสี่ ล้านเนี่ยนะครับ
พียงแต่ว่านะครับผลลัพธ์ในเวลาเลือก ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง
เพราะในการเลือกตั้งจะต้องมีกรรมการประจำหน่วยมีการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งได้
นะครับความแตกต่างอยู่แน่นอน
แต่ว่าเราจะได้นายกรัฐมนตรีมาจากคนนอกเท่านั้นเอง เพราะว่า ครับ
สองร้อยห้าสิบคนก็จองให้นายกคนนอกอยู่แล้ว
เป็นความต้องการของพี่น้องประชาชนที่ต้องการได้รัฐธรรมนูลรูปแบบนี้
และต้องการประชาธิปไตยที่ส่วนหนึ่ง มาจากการสรรหาหรือมาจากการแต่งตั้ง
เพื่อต้องการที่จะขับเคลื่อนประเทศไทยในรูปแบบนี้ไปสักระยะหนึ่ง
นั่นคือความต้องการของพี่น้องประชาชน
ลำพังพักการเมืองพักหนึ่งพักใด
ผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็นพักไหนก็แล้วแต่
ไม่น่าจะมีอิทธิพล
ที่จะทำให้เกิดเสียงข้างมากขึ้นมาได้
เวลาเขาเลือกผู้แทนราษฎรนะครับมันหมายถึงว่าเขาเขา
ก็เจตนาแล้วว่าต้องการให้พักการเมืองไหนเป็นรัฐบาล
ทีนี้สวที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง
ถึงแม้ว่ารัฐมนูลบอกว่าโหวตนายกรัฐมนตรีได้

เพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันจะสร้างปัญหามากกว่า
ผมถ้าเป็นไปได้นะผมแค่สวลองลองให้เขาจัดรัฐบาลกันก่อนนะครับ
ถ้าเขาจัดไม่ได้สวค่อยลงไปตามอำนาจที่ตัวเองมี
คุณจตุพรแห่งนปช คนสำคัญของนปช.
แล้วก็คุณถาวรคนสำคัญของกปปศ.
อยากจะตั้งคำถามอยู่คำถามหนึ่งว่า
แนวทางการต่อสู้ของทั้งสองกลุ่มเนี่ยนะครับ
มีความคิดที่จะ แตกต่อยอดเป็นแนวทางการต่อสู้ โดยสันติ นะครับ
กรณีหลังการเลือกตั้งปี หกสิบ มีรัฐบาลใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับ อืม
พอจะให้คำสัญญาหรือรับปากได้ไหมว่า
จะไม่ไปลากประชาชนมาตากแดดตากฝนมาบาดเจ็บล้มตาย
เหมือนกับที่เคยเกิดเหมือนกับที่สองกลุ่มนี้ได้ทำไปแล้ว
พอสักทีนะครับ จะรับปากได้ไหมครับ

ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า ผมเองนั้น มีจุดยืนเรื่องระบบประชาธิปไตย
นปชเป็นองค์กรประชาธิปไตย
แต่สาระหลักที่สำคัญนั้น จุดยืนหนึ่งที่ผมแสดงมาโดยตลอดก็คือว่า
ไม่พร้อมที่จะให้ประชาชนมาบาดเจ็บล้มตายกันอีกแล้ว

ต้องการจะสู้แนวทางประชาธิปไตยและสันติวิธี
แม้ว่าผลลัพธ์ในวันนี้นะครับเป็นสิ่งที่เราไม่เห็นด้วย
วันนี้เราเองก็ต้องยอมรับความจริงว่า
เราสู้มา ยี่สิบสี่ ปีผ่านมาเรากลับไปที่จุดเดิม
แม้ว่าใจนี่อาจจะยอมรับได้แต่เราเป็นนักกีฬา
พร้อมเข้าสู่สนามที่เรานะครับ

และตัวเองก็ตัดสินใจกับตัวเองว่า

ก็คือว่าไม่ลงรับสมัครรับเลือกตั้ง
ในอนาคตทางการเมืองต่อไปเนี่ย
สมมุติว่าเลือกตั้งเสร็จแล้วเนี่ย
พรรค เพื่อไทยกับพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย
มีโอกาสที่จะร่วมพักร่วมรัฐบาลกันหรือไม่ฮะ

เป็นเรื่องใหญ่มากนะครับซึ่งมันต้องเข้าที่ประชุมพักต้องเข้า
ผมเองก็เห็นว่าคนที่จะตั้งรัฐบาลคือคสชไม่ใช่เรื่องพรรคเพื่อไทยและประชาธิปัตย์